เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ต้องพูดว่าเลิกกันมาเป็นชาติเศษแล้วนะคะ
สำหรับคุณแอฟทักษะออนกับพี่หมดอ๋อ
หลายคนบอกว่าข่าวลือที่พูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ
เต็มฟีดไปหมดเลยในโลกโซเชียลนะคะ
ชาวเน็ตก็โพสต์เชียร์เต็มโซเชียลเลยนะหลายคนก็เชียร์อยากให้คู่นี้กลับมารักกันใหม่
เพราะว่าตอนที่เขาคบกันสมัยนู้นเนี่ยคบกันสิบกว่าปีเลยทีเดียวนะฮะ
แต่บอกเลยนะจุดนี้ฝันทุกคนดับสลายไปเลยนะคะ
บอกว่าเรื่องที่ว่าคุณแอฟกับหมวดอ๋อจะกลับมาคบกันเนี่ยไม่จริงเลยนะคะ
เขายกให้แอปเปรียบเสมือนนางฟ้าไม่มีใครคู่ควรกับแอปอีกแล้ว

ส่วนฝากคุณแม่แอฟของเราก็มาร่วมงานถ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์มูลนิธิรามาธิบดีเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
ก็ถือโอกาสเคลียร์ข่าวนี้เลยแล้วกันนะฮะ
แอฟบอกเอาจริงได้ยินข่าวมาแอฟก็งงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่ามีความห่วงใยให้อดีตคนรักในฐานะพี่ที่สนิท
แล้วก็ตอนนี้ไม่เคยคิดจะเปิดรับใครเข้ามาในหัวใจ
ไม่ได้ถามค่ะคือแอฟคงชินด้วยค่ะ
คือมันก็มีอะไรตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่ว่าสำหรับพี่อ๋ออาจจะไม่ชิน
คงด้วยความเป็นห่วงว่าไม่อยากให้เรา มีกระทบ
หรือว่าเดี๋ยวคนเอาไปพูดต่ออะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมีคนลุ้นคนเชียร์หรือคนประโยง
แล้วเดี๋ยวจะทำให้แอฟเสียหายอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันรู้จักกันมาเป็นแบบหลายสิบปี
เป็นสิบกว่ายี่สิบปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีความรู้สึกอะไรที่แบบ
เขินหรือไม่กล้าพูดหรือว่าเกรงใจอะไร
คือแอฟรู้สึกว่าทั้งกับพี่อ๋อเอง
แล้วก็กับครอบครัวพี่อ๋อคือมีอะไรคุยกันได้ทุกอย่าง
ในความเป็นจริงมันก็คือต่างคนต่างมีชีวิตส่วนตัวของตัวเอง

เวลามีลูกติดมันไม่รู้สึกว่าโสดค่ะ
ไม่ได้เคยรู้สึกว่าโสดเลยค่ะ